ที่จังหวัดสมุทรปราการครับมีรถกระบะขับขึ้นทาง
ด่วนแล้วจู่ขึ้นทางด่วนแต่ไปเจอ
สอนมาชนกันเต็มแรงเลยครับ เนี่ยครับคุณ
คุณผู้ชมฮะ จังหวะขึ้นไปโอ้โห ชนลอยเลย
ครับ แต่ก็มอเตอร์ไซค์มายังไงอะ กล้องหน้ารถจับภาพอุบัติเหตุนะครับ
รถกระบะชนประสานงากับรถจักรยานยนต์นะครับเหตุเกิดบนทางขึ้นทางด่วน
กาญจนาพิเศษบางพลีสุขสวัสดิ์ก่อนถึงด่านบางเมืองหนึ่ง
ใกล้ช้างสามเสียนตะบนปากน้ำ อำเภอเมืองสมุทรปราการครับ
สิบโมงครึ่ง หลังเกิดเหตุตำรวจตรวจสอบบนทางด่วนนะครับ
ถึงด่านเก็บเงินประมาณห้าร้อยเมตรพบรถกระบะฟอร์ดเรนเจอร์สีดำ
ทะเบียนกรุงเทพมหานคร กันชนหน้าเนี่ยพังเสียหาย
ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ฮอนด้า พี ซี เอ็กซ์ สีน้ำเงิน
ติดแผ่นป้ายทะเบียนพังยับครับนะฮะ
ล้มอยู่กลางถนน มีนายกฤษณะการเทพอายุสิบเก้าปี
เป็นคนขี่ได้รับบาดเจ็บสาหัส แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ส่วนคนซ้อนนะครับชื่อนางอรวรรณมุ้งทองอายุยี่สิบสอง
เจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลครับ นายกิติพงศ์กลีบแก้วนะฮะ
อายุสามสิบเจ็ดปีคนขับรถกระบะคู่กรณีเล่าบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุขับรถขึ้นทางด่วนพอใกล้ถึงด่านเก็บเงินเนี่ย
มีรถจักรยายนขี่ย้อนสอนมาเร็วเลยเลยชนกันเต็มแรง
จนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตดังกล่าว
เบื้องต้นนะครับคาดว่ารถจักรยานยนต์น่าจะไม่ชินทาง

จึงขี่ขึ้นไปนะครับแล้วเกิดอุบัติเหตุแบบนี้
ยังไงต้องระวังนะครับแล้วก็ดูสัญญาณป้ายจราจรดีๆฮะ ค่ะ